ลายประจำยามหรือลายสามยามลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีวงกลมตรงกลางเป็นลายดอกมีสี่กลีบถือเป็นแม่ลายดอกลอยใช้ประดับตามเสาขอบประตูและหน้าต่างของโบสถ์วิหารและพระเจดีย์
ลายประจำยามสามารถนำไปประกอบกับลายอื่นๆแตกแขนงออกไปได้อีกมากมายมีหลายแบบต่างๆกัน
เช่น ประจำยามก้ามปู ประจำยามก้านแย่ง และประจำยามลูกฟัก เป็นต้น
ในสมัยโบราณมีการลงคาถาอาคมเพื่อใช้เป็นยามรักษาการป้องกันผู้ที่คิดร้ายโจรกรรมของมีค่า

วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน